สวัสดีค่ะ พบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันณัฐชากิตโมกค่ะ
คุณผู้ชมคะหลังจากที่ไซโคลนยาอาสได้พัดขึ้นฝั่งประเทศอินเดียนะคะ
มวลของฝนเนี่ยก็ได้ไหลกลับลงมาที่ประเทศไทยของเราค่ะ

นอกจากนี้ยังมีมรสุมฝนประจำฤดูเสริมทับเข้าไปด้วย
ทำให้ประเทศไทยของเราเนี่ยมีโอกาสฝนตกกระจายทั่วทั้งประเทศนะคะ
ราว หกสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
แต่ว่าหลังจากนี้ในสัปดาห์หน้าฝนจะลดลงค่ะ
เพราะอะไรคะเพราะว่าร่องมรสุมฝนประจำฤดูเนี่ย
กำลังจะเคลื่อนตัวขึ้นไปบริเวณประเทศเวียดนามแล้วก็ประเทศจีน
ทำให้ประเทศไทยของเราในสัปดาห์หน้าฝนลดลงค่ะ
คุณผู้ชมวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปที่ประเทศอินเดียค่ะ
ไปดูนะคะความเสียหายจากการที่ไซโคลนยาอาสเนี่ยพัดขึ้นฝั่งประเทศอินเดีย
เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากนะคะ
มีบ้านจมอยู่ใต้น้ำกว่า สองหมื่น หลังค่ะ
ประชาชนได้รับความเดือดร้อนอย่างแสนสาหัสค่ะ
ขณะที่แรงลมเนี่ยหนึ่งร้อยสี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะคุณผู้ชม
ซึ่งคาดว่าหลังจากนี้นะคะพายุลูกนี้จะเคลื่อนตัวไปทางเหนือของประเทศอินเดียค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ